ดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์เอาไว้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาแถวแถวทองหล่อค่ะ
จะเห็นว่ามีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมากันสามคนนะคะ
รุมรถจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดเลย
แล้วก็เหมือนกับว่าสามคนนี้ไปรุมทำร้าย
คนโพสต์บอกว่าคนที่ถูกรุมน่าจะเป็นแกรปไบท์ ครับ
ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตำรวจสอนอทองหล่อเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำค่ะ
นี่ตีกันแบบนี้
มาฟังข้อมูลจากฝั่งแกรปก่อนนะ ครับ

ไบท์เขาบอกว่าวันเกิดเหตุมีลูกค้าต่างชาติ
เรียกให้ไปรับที่ปากซอยสุขุมวิทย์สี่สิบเจ็ด

มีผู้ชายคนนึงมายืนขวางกลางถนน
แล้วก็มีท่าทีเหมือนจะทำร้ายเขา
เขาก็เลยหักรถออกขวาแล้วก็ไปชนผู้ชายคนนี้
ด้วยความตกใจกลัวถูกทำร้าย

แต่หนีไม่พ้นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างตามไปทำร้ายตามในคลิปค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเออไม่ให้ไปรับผู้โดยสารตรงนั้นตรงที่มีวินอยู่อะค่ะ
พอผู้โดยสารขึ้นรถผมก็โอเคขั้นตอนแรกผมมองขวาก่อน
มองขวามองขวาเพื่อจะดูรถว่างไม่ว่าง พอผมรถว่างผมออกไป
ผมก็ขับไปแล้วเหมือนผมเห็นเขาเหมือนจะยกขา
มีวินคันหนึ่งขับปาดหน้าผมแล้วผมพยายามจะเบรก
เบรกไม่ทันผมก็เลยชนเข้าไปผมตกใจแล้วผมก็กลัว
ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรผมหรือเปล่าผมก็ จะไปที่สว่างแบบนี้
คือ บี ที เอส ทองหล่อที่ผมเห็นนะครับ ใช่ไปจอดที่ ก็เลยขับรถหนีไป
บี ที เอส ทองหล่อเพื่อเอาลูกค้าลง แล้วพอเขาลงเสร็จปั๊บเขาก็มา
ถ้าผมรู้ว่าคุณตัดหน้าผมผมก็จะไปรับแต่ผมไม่รู้เลย
ผมไม่รู้ว่ามันมีวินตรงนั้นครับผม ใช่ผมผมรับตรงถนนใหญ่
ซึ่งห่างจากห่างจากผมไม่รู้ว่าวินปากซอยหรือเปล่า
ก็ห่างจากปากซอยพอสมควรนะครับ อืมลูกค้าต่างชาติถึงว่ามีเสียงคนต่างชาติ
ในคลิปที่ตะโกนบอกให้หยุดส่วนนี้คือวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
สมนึกชุ่มเย็นอ่าผู้ที่อยู่ในคลิปที่ไปทำร้ายอะนะฮะอ่า
บอกว่านายวรวิทย์มารับผู้โดยสารที่หน้าวินของเขา
ซึ่งน้องนายวินก็พยายามเข้าไปคุยแล้วแต่นายวรวิทย์ก็ไม่สนใจ
ยังขี่รถออกไปแล้วก็ไปชนคนในวินอีกไม่มีการขอโทษด้วย
เขาก็เลยตามไปไปถึงเขาก็โมโหก็เลยตบศีรษะไปหลายครั้ง
แต่เขาบอกว่าไม่ได้โดนศีรษะนะ โดนหมวกกันน็อก โดนหมวกกันน็อก อืม
แล้วก็มีคนมาห้ามนี่แหละเขายืนยันว่าไม่มีการรุมทำร้ายเกิดขึ้น
มีน้องผมเข้าไปบอกแล้วบอกว่าแก๊ปรับไม่ได้นะ
ตรงนี้มีวินอยู่เขาก็ไม่ฟังเขาพยายามจะหลบออกขวา
เพื่อจะหลบน้องผม พอหลบออกขวาแล้วมีรถเลนขวาวิ่งมาเยอะ
เขาก็เบียดซ้ายมาเบียดซ้ายมาแล้วก็มาชนกับน้องผมอีกคนนึง
ถ้าเขาไม่ชนน้องผมผมก็ปล่อยไปอยู่แล้วหรือเขาชนแล้วเขาจอดขอโทษ
พี่ผมไม่เห็นวินนะผมขอโทษพี่นะพี่เป็นอะไรไหม
แค่นั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับอันนี้เขาพยายามหนี
เอาลูกค้าพยายามหนีซึ่งบิดรถออกไปอย่างเร็วเลย
แล้วผมก็จะตามไปเพื่อถามว่าชนแล้วทำไมไม่ขอโทษกันแค่นี้ครับ
อืมแม้ว่าจะเป็นการตบที่หมวกกันน็อกไม่ได้ตบศีรษะนะฮะ
แต่ตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายสมนึกวินจอยอรับจ้างนะครับ
ความผิดฐานทำร้ายร่างกายส่วนนายวรวิทย์ก็โดนนะครับ
คือความผิดตามพรบรถยนต์เกี่ยวกับการ เรียกรับรถแบบ

นะครับอ่าก็เนี่ยแหละฮะ
ก็ให้เจรจาทำความเข้าใจตกลงกันแล้วนะครับ
เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ